คุณผู้ชมคะวันนี้ตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
ดิฉันขอพูดแบบฟันทงจากคำแถลงของตำรวจตำรวจบอกว่านี่ไม่ใช่ฆาตกรรม
เพราะถ้าเป็นเหตุฆาตกรรมมันต้องมีฆาตกรแต่เหตุการณ์นี้ไม่มีครับ
ตำรวจบอกว่านี่คือความประมาทเป็นเหตุความประมาทที่มีผู้อื่นประมาท
ทำให้คุณตังโมเสียชีวิตค่ะซึ่งห้าคนที่อยู่บนเรือกับกุญซืออีกหนึ่งคน
รวมแล้วทั้งหมดหกคนเนี่ยถูกดำเนินคดีทั้งหมดนะคะ
ข้อหาก็จะแตกต่างกันไปถ้าจะเป็นข้อหาในส่วนของคดีอาญา
ก็จะเป็นประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็แจ้งข้อความมาเป็นเท็จ
อกจากนั้นก็จะมีเรื่องของพรบการเดินเรือ
ทีนี้หลักฐานอะไรที่ทำให้ตำรวจสรุปออกมาแบบนี้
ตำรวจบอกว่าหลักฐานสำคัญคือหนึ่งภาพจากกล้องวงจรปิด
สองอย่างนี้นำมารวมกันมันจะได้ไทม์ไลน์ออกมาค่ะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ นอกจาก นี้หลัก ฐานสำคัญก็คือ จีพีเอส ต่างๆ รวม ทั้ง
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์รวมไปถึงเรื่องของบาดแผลที่ขาของคุณตังโม
ตรงเนี้ยตำรวจสรุปว่ามันเกิดจากใบพัดเรือ อืม
พลตำรวจรีวสันเตชะอัครเกษมผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการ

คือทีมสืบสวนได้แสวงหาพยานหลักฐาน
แล้วก็ส่งต่อให้กับพนักงานสอบสวนนะคะ
สำหรับใช้พิสูจน์ทราบการกระทำความผิดของคนบนเรือ
ไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
กล้องวงจรปิดความเร็วเรือ
แล้วก็นำมาจัดทำเป็นไทม์ไลน์ในคลิปวิดีโอยาวประมาณยี่สิบห้านาที
จะมีสี่ส่วนก็อย่างที่ดิฉันไล่ เรียงไปเมื่อสักครู่นะคะ สิบห้า บาทน้ำ สดชื่นนะครับ
หนึ่งก็คือเรื่องของพฤติการการเกิดเหตุ
ไทม์ไลน์ช่วงเวลาไล่เรียงกันไปเลยระหว่างเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และสี่คือสภาพบาดแผล
ทีนี้มาไล่เรียงไทม์ไลน์ตามที่ตำรวจแถลงกันเลยค่ะ
ตำรวจเขาย้อนไปตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์เลยนะ
คุณผู้ชมคือก่อนเกิดเหตุตั้งเก้าวันนะคะ
ทำไมต้องย้อนไปแบบนั้นย้อนดูการนัดแนะค่ะ
การชวนกันมาลงเรือค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เลยย้อนไทม์ไลน์ตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์
โมงปอทักหากระติกทางไลน์ในฐานะเพื่อนเก่า
เพื่อนัดแนะชวนไปล่องเรือจิบวาย
นาฬิกากระติกได้ไลน์หาแตงโมว่าปอชวนไปล่องเรือจิบวาย
ซึ่งแตงโมก็ตกลงจะไปด้วย สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาที
กระติกได้ส่งข้อความหาปอว่าจะมีเพื่อนไปด้วยทั้งหมดสี่คน
ก็คือกระติกเองแตงโมและเพื่อนอีกสองคน
แต่ในวันจริงเพื่อนอีกสองคนไม่ว่างมาขึ้นเรือ
ได้ส่งรูปเรือลำที่เกิดเหตุไปให้กระติกดูด้วยนะคะ
กุมภาพันธ์แปดโมงกระติกส่งไลน์ไปหาแซน ชวนไปขึ้นเรือแซนตอบตกลงค่ะ ครับ
นาฬิกากระติกส่งข้อความหาปอแล้วก็บอกว่าแซนจะไปล่องเรือด้วย
ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลา สิบแปดนาฬิกา
ต่อมานะคะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกากระติกส่งข้อความหาแตงโมว่าปอจะพาขับเรือเส้นอยุธยานะ
จากนั้นก็คุยกันเรื่องของการเลือกชุดค่ะ
นี่นะคะคือก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะตำรวจย้อนดูหมดเลยว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง ครับ
ทีนี้มาถึงวันเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ สิบสี่นาฬิกากระติกได้ส่งข้อความทางไลน์หาหาแตงโม
บอกว่าให้เตรียมตัวเพราะจะออกจากบ้านไม่เกินสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ต่อมานะคะในเวลาจริงก็คือ สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาทีมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจได้มา
เห็นว่ากระติกขับรถถึงบ้านแตงโมแล้วก็เข้าไปในบ้าน
กลับมาที่บ้านแตงโมค่ะสิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีสองวินาที
กระติกกับแตงโมขับรถของแตงโมออกมาจากบ้านเดินทางไปอู่เรือ
นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีโรเบิร์ตไปถึงอู่เรือค่ะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ครับ
กระติกและแตงโมไปถึงอู่เรือซึ่งตอนนั้นที่อู่เรือก็มีแก๊งบนเรือ
เดินทางกันไปหมดแล้วห้าคนเหลือแซนคนเดียวที่ยังไปไม่ถึงนะคะ
คือที่ตำรวจแถลงวันนี้เนี่ยเขาทำเป็นแบบการเรียงร้อยเป็นวีดีโอมาเลย

ช่วงเกิดเหตุแล้วก็ช่วงที่วนหากัน
ใช่แต่ทีมข่าวของเรานี่เราก็ขออนุญาตเล่าแบบสรุปให้ฟังกันนะคะ

ซึ่งความจริงก็หลายเหตุการณ์หลายช่วง

มันมีอะไรอย่างอื่นที่มันซ่อนเงื่อนซ่อนปมไว้นอก
เพื่อนเพื่อนนัดไปล่องเรือกันหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนั้น ใช่ค่ะเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้มันเกิดคำถามไงคะว่าสาเหตุที่ไปลงเรือด้วยกันเนี่ยมันมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า
ตำรวจก็เลยพยายามจะอธิบายว่าก่อนจะไปลงเรือมันมีการคุยอะไรกันบ้าง มีใครหลอกคุณแตงโมไปไปรับงานอะไรไว้อะไรยังไงหรือเปล่าตำรวจบอกนี่ไปเอาไลน์ที่เขานัดหมายคุยกันเนี่ย
แล้วเอามาต่อช่วงเวลาเป็นไทม์ไลน์เลย
อันนี้คือนัดจนมาถึงที่อู่จอดเรือเพื่อจะลงเรือนะ

หลังจากที่มาถึงที่อู่จอดเรือกันเนี่ยนะครับ
กุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะวันเกิดเหตุช่วงที่ออกเรือไปเนี่ย
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีไปทางทิศเหนือก็คือ
ขึ้นไปทางร้านอาหารบ้านตานิด ซึ่งจะอยู่ที่ปฐุมธานี
จากนั้นสิบเจ็ดนาฬิกาตำรวจบอกว่ามีหลักฐานคือ
โทรศัพท์ของกระติกผู้จัดการแล้วก็เพื่อนสนิทของคุณแตงโมเนี่ย
ถ่ายภาพระหว่างกระติกกับแตงโมบนเรือนี่นะ
น่าจะไม่เคยเห็น ใช่ค่ะคือหลายหลายภาพที่ตำรวจนำมาแถลง
คุณแตงโมมาตลอดสองเดือนเราไม่เคยเห็นภาพเหล่านั้น
เราจะไม่เห็นภาพนี้เลย ตำรวจบอกนี่ได้มาหมดไล่มาหมดแล้ว ใช่
ว่าโทรศัพท์แต่ละคนเนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง
หลังจากนั้นสิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาที ตำรวจบอกว่า
เรือสปีดโบสต์ลำนี้เนี่ยไปจอดเทียบท่าที่ท่าเรือบาลมัย
เพื่อเติมน้ำมันอันนี้ก็เห็นกันอยู่แล้วนี่นะฮะ
มีภาพวงจรปิดว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนบนเรืออยู่ห้าคน
คนที่ยังไม่ได้มายังมาไม่ถึงคือแซน
นาฬิกาสิบสามนาทีมีหลักฐานว่าปอเนี่ยเขาโอนเงินค่าเติมน้ำมัน
ก็คงตรวจสอบจากโทรศัพท์มือถือ แล้วเรือเนี่ยก็ออกจากท่าตรงเมื่อกี้นี้
ระหว่างรอเรือกลับมารับเนี่ยนี่ฮะ
แซนเขาถ่ายภาพตัวเองนะนั่งถ่ายภาพตัวเอง
ภาพนี้เราก็ไม่เคยนำเสนอข่าว ค่ะ ยังไม่เคยเห็นเลย ตำรวจก็เอามาให้ดูว่า
นี่มันมีหลักฐานแบบนี้นะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที
มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ ระหว่างทางนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที
ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานก็คือโทรศัพท์มือถือของกระติกเนี่ย
ถ่ายภาพของกระติกเอาไว้ ในจุดที่บริเวณเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
อันนี้ก็ภาพใหม่ ยังไม่เคยเห็นกันนะฮะ ใช่ค่ะ
จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับโทรศัพท์ของกระติก
มีการถ่ายภาพของคุณแตงโมเอาไว้ตรงนี้เป็นบริเวณตำบลบางปรอก
อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีอันนี้ก็เป็นภาพใหม่นะ
ใช่อันนี้ภาพใหม่ อ่านี่นะฮะ อาจจะมีคลิปวิดีโอในลักษณะแบบนี้บ้าง
แต่ว่าถ้าเป็นภาพนิ่งตรงนี้ที่ตำรวจมาเปิดเผยเนี่ยอันนี้เป็นภาพใหม่
บอกว่าจากมือถือของกระติกนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที
เรือไปจอดเทียบท่าที่ร้านอาหารบ้านตานิดอยู่ในพื้นที่อำเภอสามโคก
จังหวัดปฐุมธานีจากนั้นทั้งหกคนก็เข้าไปรับประทานอาหารที่ร้าน
มีภาพอาหารนะที่เป็นภาพใหม่ เป็นภาพที่เป็นอาหารบนโต๊ะ
นี่ที่ตำรวจเอามาให้ดูนะฮะแล้วก็มีภาพของคุณแตงโมที่นั่งทานอาหารอยู่
ซึ่งก็น่าจะเคยเห็นกันแล้ว ส่วนช่วงที่เรือไปที่ถึงร้านอาหารอะไรพวกนี้
ก็ดูจากกล้องวงจรปิดกันไปแล้วก่อนหน้านี้เคยเห็นแล้วนะครับ
สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที มีการจ่ายเงินค่าอาหาร
ก่อนที่เวลายี่สิบนาฬิกาแปดนาทีเรือจะออกจากร้านอาหารบ้านตานิด
ค่ะอันนี้ก็คือบินการจ่ายบินค่าอาหาร ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานก็คือช่วงเวลาต่อไปเนี่ย
หลังจากนี้ก็คือยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ไปถึงบริเวณพื้นที่ตำบลบางปรอก
อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีเนี่ย นี่ฮะ มีการถ่ายภาพคุณแตงโม
ถือแก้ววายเป็นภาพใหม่ที่นั่งอยู่บนเรือ นี่นะฮะ จากนั้น ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที
ที่บริเวณตำบลบางแขยงอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะครับนี่ฮะ
แซนได้ถ่ายภาพถือแก้ววายเหมือนกัน อยู่บนเรือ อันนี้ก็ภาพที่ไม่เคยเห็นนะ ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่นะฮะยี่สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที
เรือสปีดโบ๊ทลำนี้ ได้แล่นผ่านกล้องวงจรปิดของท่าเรือพระนั่งเกล้า
นี่เข้าเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีแล้วนะฮะนี่นะครับ
จากนั้น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที
เรือลำนี้เนี่ยผ่านกล้องวงจรปิดของสะพานพระรามห้า
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ถัดไปอีกสามนาที
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที เรือผ่านท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตะบนสวนใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
อันนี้หลายคลิปเราก็เห็นมาแล้วยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
เรือผ่านกล้องวงจรปิดของท่าเรือเทเวศหนึ่งคือจุดนี้ท่านยังจำได้ไหมฮะ
ค่ะที่เขาเคยไปสเก็ตภาพล่างภาพกันนะคุณเขียนมาสอน
ว่าเอ๊ะมีคนแบบเหมือนกระโดดอะไรลงจากเรือหรือเปล่า
เดี๋ยวตำรวจเขาจะมีคำตอบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที ใช่ค่ะ
เรือเนี่ยไปถึงสะพานพระรามแปด แล้วตำรวจบอกว่ามีหลักฐานภาพกระติกเนี่ย
ถ่ายภาพคู่กับแตงโม มีฉากหลังเป็นสะพานพระรามแปด
ซึ่งนั่นก็คือภาพที่เคยถูกตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยว่า
ตัดต่อเปลี่ยนเวลาหรือเปล่าดูจากแสงไฟของสะพาน
อะไรประมาณอย่างนั้นแล้วก็มีการไปเปรียบเทียบอะไรกันเนี่ยนะฮะ
อันนี้เคยเห็นกันมาอยู่แล้วอืมผลการพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
ตำรวจก็แถลงวันนี้เลยนะฮะบอกว่าจากการถ่ายภาพในมุมเดียวกันด้วย
พบว่าเรือเนี่ยเดินทางมาจุดนี้แค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้
ที่จะมีการแก้ไขเวลา ตัดประเด็นเรื่องการตัดต่อภาพทิ้งไป
แล้วก็ทำให้ตอบข้อสงสัยในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีก่อนหน้านี้ได้ด้วย
ค่ะที่ท่าเรือเทเวศว่ามีใครกระโดดจากเรือหรือเปล่า
นี่คุณชมพู่สลันพัฒน์ ใช่ค่ะตอนไปรายงานแล้วก็ลองถ่ายภาพเวลาเดียวกันเลย
ลองเปรียบเทียบดูเลยค่ะนี่ตำรวจเอาไปแถลงบอกว่านี่เห็นไหม
มีการเปรียบเทียบตรงนี้ด้วย ว่าแสงไฟมันเหมือนกัน
ซึ่งตรงนี้มันไปตอบคำถามย้อนไปก็คือช่วงของท่าเรือเทเวศที่เรือแล่นผ่าน
ท่าเรือเทเวศหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีอะ
ว่ามีใครกระโดดลงเรือหรือเปล่าก็ไม่มีเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเห็นไหม
ยังมีภาพนี้ ค่ะ ยังมีภาพนี้ นี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับ
ตำรวจบอกว่าได้หลักฐานก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที
เรือสปีดโบ๊ทลำนี้ได้วกกลับนะฮะตอนเรือวกกลับเนี่ย
กระติกได้ถ่ายภาพโรเบิร์ตนะซึ่งเป็นสะพานคนละด้านที่ถ่ายคู่กับแตงโม
ภาพนี้ไม่เคยเห็น อ่านี่นะฮะ อันนี้คือภาพโรเบิร์ตและกติกถ่าย ใช่
แต่จะอยู่คนละฝั่งกับที่ถ่ายกับคุณแตงโม ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที
เรือวกกลับมาสะพานพระรามแปดอีกครั้งหนึ่ง แล้วได้ถ่ายภาพกระติกโดยมีฉากหลังเป็นสะพานพระรามแปด
ซึ่งภาพนี้จะเห็นว่าแซนเนี่ยนั่งอยู่ท้ายเรือตรงนั้น ภาพนี้เคยเห็นกันแล้ว
เราเคยนำเสนอข่าวค่ะภาพ เคยเห็นกันแล้วนะฮะยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ตำรวจบอกว่าขณะเรือกำลังมุ่งหน้ากลับอู่เรือ เอ็น บี ซี ตอนนั้นมีหลักฐานก็คือกระติกเนี่ย
ติดต่อเรียกใช้บริการรถรับจ้างส่วนบุคคล ให้มารับที่อู่เรือ เอ็น บี ซี
เพื่อจะให้ไปส่งที่บ้านของแตงโม ค่ะ
ก็อาจจะคิดว่าเออคงขับรถกันไม่ไหวหรือเปล่าอะไรใช่ไหม
บนลงบนเรืออะไรอย่างเงี้ยมีการดื่มวงดื่มวายอะไรหรือเปล่าก็เลยเรียกเอาไว้
วิ่งผ่านกล้องวงจรปิดของสะพานสังฮี
ซึ่งตรงนี้ตำรวจบอกว่าจะเห็นว่าแซนเนี่ยนั่งอยู่ท้ายเรือ
นี่นะฮะ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีขณะที่เรือขับผ่านด้านหลังอาคารรัฐสภาเนี่ย
องนาทีตอนนี้ใกล้ใกล้ช่วงเวลาเกิดเหตุแล้วนะ ตำรวจบอกว่า
เรือเนี่ยวิ่งผ่านสะพานพระรามเจ็ดแล้วมีกล้องวงจรปิดฝั่งตรงข้าม
กฟผนะฮะกฟผบางกรวยนะฮะเป็นกล้องวงจรปิดที่มีคุณภาพสูง
แล้วพอไปใช้โปรแกรมปรับแสงปรับภาพปรับความคมชัดเนี่ยทำให้
เห็นคนบนเรือครบทั้งหกคนชัดเจนโดยหกคนนี้เนี่ยมีหนึ่งคนนั่ง
ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีเนี่ย ตำรวจบอกว่ากล้องวงจรปิดของทางกฟผเนี่ย
เห็นชัดว่ายังอยู่ครบหกคน มีหนึ่งคนนั่งอยู่ท้ายเรือ และช่วง
เวลาสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ ตำรวจบอกว่า ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีห้า
วินาที เรือผ่านที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง กล้องวงจรปิดของ
กฟภ จับภาพได้เนี่ยจะเห็นลักษณะแสงเงา แล้วมีวัตถุบางอย่าง
อยู่ท้ายเรือ อ่าเราก็เคยเห็นภาพนี้กันนะ ค่ะ เราเคยนำเสนอค่ะ
ตำรวจบอกว่าสิ่งที่เห็นก็คือวัตถุบางอย่างจะเป็นดำ อยู่ ครับ
ระหว่างแสงสว่างท้ายเรือ นี่คือภาพที่ตำรวจบอกว่าไปใช้เทคนิคพิเศษ
ในการปรับขึ้นมาแล้วแล้วมันชัดขึ้นเท่าไหร่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมนี่ฮะ มีวัตถุดำๆเนี่ย
อยู่ท้ายเรือวัตถุลักษณะเห็นลักษณะแสงเงาวัตถุบางอย่างอยู่
ท้ายเรือ จากนั้น ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสิบวินาที วัตถุบางอย่างตรงนี้
เนี่ยที่อยู่ท้ายเรือมันหายไปฮะค่ะตำรวจบอกว่านี่แหละคือ
วินาทีที่คุณแตงโมตกเรือ
เพราะวัตถุบางอย่างมันหายไปที่นั่งอยู่ท้ายเรือ จากนั้นอีกสิบ
เรือเนี่ยได้ลดลงแล้วเรือมีการวนกลับมาที่เดิมตรงแถวนี้
นี่แหละเหมือนกับหาอะไรบางอย่างซึ่งมีภาพวงจรปิดจับภาพ
ได้ ทำให้ตำรวจเชื่อว่าคุณตังโมเนี่ยตกเรือแถวแถวนี้ นี่ฮะ
ใกล้กับจุดที่เจอศพด้วยท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งตรงนี้
ตรงนี้นะฮะนี่ครับที่ตำรวจบอกว่ามันจะมีลักษณะแสงเงา
วัตถุบางอย่างอยู่ท้ายเรือ ตอน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามวินาทีอ่าสามสิบสามนาทีห้า ค่ะ
วินาที ก่อนที่ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสิบวินาทีวัตถุบางอย่างที่อยู่
ท้ายเรือเนี่ยมันหายไป คือเหมือนตำรวจบอกเวลาที่ค่อนข้าง
ชัดเจนก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสิบวินาที คือเวลาที่เงาดำ ใช่
ที่ท้ายเรือตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา นี่นี่เห็นไหม แบบบอก
เป็นวินาทีเลย ใช่ค่ะก็เหมือนกับว่าคุณแตงโมตกลงไปจาก
เรือคือช่วงเวลานั้นเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมอยู่กับเราไปเรื่อยนะฮะ ค่อย ค่ะ
ไล่ไปเพราะว่า ตรงนี้ตำรวจบอกว่า ก็ไม่มีใครเห็นนะตำรวจ
ก็ไม่เห็นนะว่า มีการปัสสาวะหรือว่าคุณตังโมไปฉี่อะไร
ท้ายเรือหรือเปล่าตำรวจบอกไม่เห็นจริงกล้องยังไงก็ไม่เห็น
ทุกคนสงสัยเรื่องประเด็นคุณตังโมไปปัสสาวะท้ายเรือหรือเปล่า
บอกว่าตำรวจไม่เห็นแล้วไม่มีใครเห็นก็มีแค่คุณแซนคนเดียวที่เป็นคนให้ข้อมูลประเด็นนั้น
เป็นคนที่เห็นอยู่คนเดียว คนเดียวเลย
แล้วก็ไปดูจากคำบอกเล่าที่คุณแซนเขาบอกคนนู้นคนนี้ก็มาประกอบกัน
แต่ว่าตำรวจบอกว่าเอาเป็นว่าสิ่งสำคัญก็คือว่า
ไม่ว่าจะปัสสาวะหรือไม่ปัสสาวะเนี่ยจะตกท้ายหรือตกหัวเนี่ย
สิ่งสำคัญมันคือเรื่องของการประมาทแล้วทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิต
ใช่ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากพี่อุ๋ยขอบคุณคุณผู้ชมส่งมาแบบสุภาพ
แต่เป็นประเด็นตรงไปตรงมาเรื่องที่ยังคาใจหลายเรื่องนะคะถ้ายังคา